มาดูข่าวที่ชื่นอกชื่นใจกันบ้างดีกว่า
สำหรับลูกกระตันยูคนล่าสุดของวงการบันเทิงบ้านเรานะจ๊ะ
เบลล่ารานีที่พูดแบบนี้เพราะอะไร
เพราะว่าไปเปิดดูการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับคุณแม่แล้ว
ถึงกับตะลึงอึ้งกันเลยทีเดียว
เพราะเบลล่าเนี่ยนอกจากจะเขียนการ์ดอวยพรให้กับคุณแม่แล้ว
เธอยังมอบของขวัญเป็นเงินมูลค่าหนึ่งล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
คือเมื่อวานนี้เนี่ยเธอได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณแม่สุดที่รัก
เป็นการภายในครอบครัวแล้วก็ยกเค้กมาให้คุณแม่เป่าด้วย
พร้อมกับช่อดอกไม้หนึ่งช่อและการ์ดอวยพร
ซึ่งพอไล่อ่านการ์ดอวยพรถึงกับตาโตแล้วก็อึ้งเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

สุขสรรค์วันเกิดแด่คุณนีสุดที่รักและรักที่สุด
ลูกขอให้สุขภาพแข็งแรงแฮปปี้มีความสุขและที่สำคัญ

รู้สึกปีที่แล้วให้คุณแม่เป็นลอตเตอรี่มั้ง
ไม่ปีที่แล้วเนี่ยลอตเตอรี่แม่ไม่ถูกชวดรางวัลที่๑
เบลล่าก็เลยให้เงินแทนไปก้อนใหญ่เลย
แต่คุณผู้ชมเบลเล่าทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะว่า
ก่อนจะถูกรางวัลเนี่ยต้องมีทุนก็เลยขอสมทบทุนคุณแม่หนึ่งล้านบาทค่ะ
เป็นยังไงคะของขวัญวันคล้ายวันเกิดมอบเงินก้อนโตให้คุณแม่ไปเลย
มอบให้กับคุณแม่มาแล้วจำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ย
คุณแม่ของสาวเบลล่าเคยชวดรางวัลที่๑

ปลอบใจให้กับคุณแม่
สมกับตำแหน่งลูกกระตันยูหรือเปล่าล่ะ

ซึ่งพอหลังจากที่สาวเบลล่าโพสต์ไปนะคะ
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอวยพรคุณแม่กันเยอะแยะเลยนะคะ
รวมไปถึงหวานใจอย่างหนุ่มเวียเอง
ก็ส่งคำโวยพรจากแดนไกลบอกว่า
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณแม่

แต่ทำหน้าที่ดีแบบไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะ
กำลังจะแซวอยู่ว่าว่าที่ลูกเขยไปไหนล่ะ

ทำงานเขาไปถ่ายหนังอยู่ต่างประเทศตอนนี้
ก็ส่งมาเป็นข้อความแบบนี้ให้กับคุณแม่ก่อน

ลูกดีลูกน่ารักก็ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วนะคะ